ก็ยังจำกันได้ไหมคะคุณโจอี้
โจอี้หน้าทองหรือว่าโจอี้ภูวจิตนี่แหละค่ะ
แต่ว่าเนี่ยค่ะล่าสุดพี่แจ๊กกะลินก็ไปเจอมานะคะ

ทุกอย่างแฮปปี้โอเคแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ล่าสุดนะคะโจอี้มาขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ
เฉียงเหนือเฟสนั่นเองนะคะที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ

คือพี่ไปมาพี่น้องชาวอีสานอะ

เป็นที่แรกค่ะบอกว่าตอนนี้

แล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงเหตุการณ์ในวันนั้นอีกค่ะ

เพราะว่าเราร้องเพลงอยู่ดีนะคะ

อี้ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ
แล้วก็ทุกกำลังใจจากแฟนเพลงที่ส่งให้

ไม่อยากให้เป็นคดีความเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ

ค่ะเพราะว่าโจอี้เนี่ยเขายี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ย
โอี้บอกว่าส่วนตัวไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะ
คนจะดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่การกระทำ

พร้อมกับฝากแฟนติดตามเพลงใหม่เร็วนี้นะคะ
รับรองว่าปังไม่แพ้ซิงเกิ้ลนี้เลย
สัญญาเดือนหกโอ้โหเพลงนี้ดังมาก
ไปฟังเสียงโจอี้ภูวสิทธิ์กันหน่อยค่ะ

ก็ดีใจมากที่แบบได้มาเล่นเทศกาลดนตรีที่แบบใหญ่ขนาดนี้

คือผมจริงผมไม่ค่อยไม่ค่อยคนไม่ค่อยเชื่อแบบเรื่องเบญจเพสเพราะแบบ
ผมทำ ทุกวัน ทำงานทุกวันแล้วก็คิดแต่สิ่งดีๆทำ ทำงานตลอด
โดยที่ตัวเองแบบไม่ได้คิดอะไรมากครับทำ
ทำเพื่อให้แบบครอบครัวได้อยู่สบายครับ
ขอบคุณไทยรัฐมากครับที่ให้โอกาสนะครับ

ขอบคุณแฟนๆชาวอีสานบ้านเฮานะครับ
ไว้มีพลังงานดีๆให้เสมอครับ

แล้วคือต้องบอกตรงนะตอนนี้โจอี้ดังมาก
คือคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นน่ะคือตอนเขาขึ้นเวทีนะคะอู้แฟนคลับกรี๊ดสนั่นกรี๊ดสนั่นแล้วก็แบบเรียกร้องให้เวทีมันใหญ่กว่านี้แล้วคือเขาก็งานคิวยาวมากเลยอะ
แล้วแต่ความเชื่อนะบางคนก็ว่าเบนเจอร์เพศจะเจอเรื่องไม่ดีแต่มันก็เหมือนฟาด
เคราะห์นะพอเจอเรื่องไม่ดีเสร็จปุ๊บไปแต่ไม่อยากให้เกิดนะเออเขาก็ดังมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ด้วยเร็วๆนี้
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะที่เราเล่าข่าวอยากให้แฟนคลับทุกคนนะคะก็เขาเรียกอะไรเอ็นดูศิลปินหน่อย

เล่าให้ฟังว่าแกยังจำได้เลยตอนนั้นแกไปเล่นคอนเสิร์ต
แล้วปรากฏว่ามีแฟนเพลงคนหนึ่งถือมีดขึ้นมาตบหน้าด้วยนะ
แล้วมีมีดแล้วได้ยินเสียงปืนดังในร้านอะ
คือมันมีหลายกรณีนะคะหรือว่าแม้แต่กระทั่งแบบตั๊กกะแตนชนระดา
ที่มีคนมาถ่ายเป้าตอนเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้

โอ้แม่นั่นแหละแค่อยากให้แบบรักกันเอ็นดูกันหน้าเวทีดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่เหมาะสมก็อย่าทำนะคุณผู้ชมนะ